คุณผู้ชมไม่ว่าใครก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะเขาก็คงสนิทกันแหละนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แหละดราม่ามันก็ลามมาถึงเนาะ อืม ใช่ ค่ะมะตูมเขาก็มีเพื่อนหลายกลุ่ม ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่อ้ำคนสวยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำเอาดีเจดาด้าวรินดาร้อนๆหนาวๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าถูกชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยประกาศเตรียมแบนนะถึงขั้นติดแฮชแท็กขึ้นเลยบอกว่าแบนดีเจดาด้าค่ะเพราะถูกมอง อืม

รชุนก็โพสต์ลอยลอยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอาตูบอกว่าอาหารแสลงเสาะท้องและเป็นพิษไม่สมควรบริโภคคือมะตูมกับกะละแม่คนไทยเยอะมากแรงชาวโซเชียลก็เนี่ยแหละค่ะหัวลุกเป็นไฟกันเลยนะคะเพราะแม้อาตูไม่ได้เอ่ยชื่อใครหรือว่าหมายถึงใครแต่ชาวโซเชียลเขาก็ตีความกันแบบตรงไปตรงมา
แต่ปรากฏว่าทัวร์ลงนะคะท้ายที่สุดคุณหนิงต้องออกมาขอโทษนะคะ
บอกว่าจริงแล้วอาจจะเป็นการคอมเมนต์ที่พูดสั้นเกินไปนะคะ

ถูกต้องนะคะอีกคนนึงค่ะนะคะก็เป็นดาราสมทบคุณผู้ชมคุณทีพี่บุญชนค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ดิฉันไปเจอไปสัมภาษณ์เข้ามานะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็เดือดร้อนนะคะแล้วเขาก็โพสต์บอกว่าจากผลกระทบจากข่าวของพี่มะตูมเนี่ย
ทำให้ตนเองเนี่ยโดนแคนเซิลงานละครไปห้าเรื่องโฆษณาอีกสองกองถ่ายด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่ารับเอฟเคไปเต็มเลย
ใช่ค่ะนอกจากนั้นค่ะมันมีช่วงเวลาที่อาจจะพอดิบพอดีนะคุณผู้ชมสไลด์
ไลค์ไปเนี่ยเจอในโซเชียลมีอีกสองคนเขาโพสต์เอาไว้
ไม่รู้ว่าว่าใครแต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันพอดีหลายคนก็เลยโยงกันมาแบบนี้นะคะ
ออกมาเช็คบินเลยค่ะนะฮะก็เขาไม่ได้เอ่ยชื่อจะเรียกว่าเช็คบินดีไหม
ไม่ใช่ละกันนะคะแต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยอาจจะจับโยงกันไปเองก็ได้
เพราะว่ามาแบบถูกที่ถูกเวลาเลยทั้งกรณีของลูกปัดบูริมปรัชนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรนะ

บอกว่าเขาเองก็เคยโดนดูถูกว่าเป็นดาราตกอับไม่มีงาน
โดนด่าแบบนี้ต่อหน้าธารกำนันต่อหน้าเพื่อนคนอื่น
ตอนนั้นก็อายจนหน้าชาอยู่เหมือนกันค่ะ
อายมาจนถึงทุกวันนี้พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยว่า
ไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้พูดชื่อใครด้วย
แต่ว่าคอมมงคอมเมนต์แล้วก็อะไรหลายอย่าง
ก็คิดว่าไปในทิศทางเดียวกันนะคุณผู้ชม
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาบังเอิญหรือเปล่า